สวัสดีครับแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ

รู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ

ซึ่งขณะนี้เองกำลังพัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
เมฆเหล่านี้เองก็เป็นผลพวงมาจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่
จะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้มีการเหนียวนำเอากลุ่มเมฆที่อยู่รอบๆเนี่ยนะครับดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลางของเมฆเหล่านี้
จึงทำให้บริเวณนี้เองเป็นจุดที่มีการรวมตัวกันของปริมาณน้ำฝนรวมตัวกันของความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ
ทำให้บริเวณอื่นทั่วไทยนั้นฝนลดลงไปด้วย
ล่าสุดจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้พายุลูกนี้อ่อนกำลังลงนะครับ
ความเร็วศูนย์กลางสูงสุดอยู่ที่ประมาณห้าสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ก็คาดการณ์ว่าขณะนี้เองที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณอ่าวตังเกียนั้นก็สามารถที่จะพัฒนาความรุนแรงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามในช่วงสายวันนี้คาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาความแรงสูงกว่า หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอขึ้นฝั่งแล้วก็จะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับคาดการณ์ว่าจะสลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณทางตอนบนของประเทศลาวในช่วงวันเสาร์
ลูกนี้มากเป็นพิเศษนะครับในขณะที่เมืองไทยของเรา
ถ้าหากเราคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนี่
คือการคำนวณลักษณะการตกของฝนนะครับสีเหลืองคือตก
หนักหน่อยสีเขียวปานกลางสีน้ำเงินคือตกปล่อยนะครับ
ตั้งแต่เช้าวันนี้หลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือบางจุดบางแห่ง เริ่มมีการกระจายตัวของฝนแล้วนะครับ

เพราะว่ากลุ่มฝนนั้นจะเริ่มเคลื่อนตัวมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย

กลุ่มฝนปกคลุมเป็นวงกว้างโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ
อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะจุดเดิมที่ก่อนหน้านี้เคยโดนน้ำท่วมมาก่อน
หลังจากค่ำคืนของวันนี้เนี่ยนะครับ
กลุ่มฝนนั้นจะสังเกตว่าขยายตัวเป็นวงกว้างปกคลุมเกือบทุกพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
นั่นก็หมายความว่ากลางดึกคืนนี้หลายจุดหลายพื้นที่ก็จะมีฝนตกโปรยปลายเกิดขึ้นในพื้นที่
ใครที่จะออกทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝนด้วยนะครับ
ฝนก็จะน้อยลงจะมีแต่บางพื้นที่เท่านั้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ทีนี้จุดนี้ครับน่าสนใจเลยทีเดียวนี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะเทลงมาตั้งแต่หกโมงวันนี้คำนวณต่อไปสี่สิบแปดชั่วโมง
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกจากอิทธิพลของพายุลูกนี้นะครับ

คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
จนอาจจะทำให้เกิดภัยพิบัตรอื่นตามมาได้
มี สาม จุดหลักๆที่น่าจับตาครับ
จุดแรกก็คือบริเวณทางตอนบนของภาคอีสาน

รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดเลยแล้วก็นครพนมด้วย
อีกหนึ่งจุดก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของภาคเหนือนะครับ
โดยเฉพาะจังหวัดน่านจังหวัดพยาวจังหวัดแพร่ตอนบน
อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษซึ่งจุดเหล่านี้เองก่อนหน้านี้ต้องเจอกับเหตุการณ์น้ำท่วมมาแล้วนะครับ
ดังนั้นฝนที่ตกมาจากอิทธิพลของพายุลูกนี้คาดการณ์ว่าจะหอบมาหอบน้ำฝนมาค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเกิดขึ้นในบางพื้นที่ได้นะครับ
นอกจากนี้เองยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอย่างเช่นตอนบนของแม่ห้องศรแล้วก็บริเวณจังหวัดเชียงราย
พื้นที่เหล่านี้ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั้นยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยประกาศจากกรมอุตุ
นั้นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ

เขียวก็คือคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนั้นยังคงติดกับชายฝั่งตลอดเวลานะครับและคาดการณ์ว่าจะอ่อนกำลังในช่วงกลางสัปดาห์เป็นต้นไปครับนี่คือสถานการณ์คลื่นสถานการณ์ฝนนะครับ
ตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังแรงยังสา
ที่จะหอบเอาความชื้นมาปกคลุมในพื้นที่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครยังคงมีโอกาสเกิดฝนโดยจากการคำนวณเนี่ยนะครับฝนวันนี้อาจจะมาเร็วหน่อยนะครับคาดการณ์ว่าอาจจะตกช่วง
มากที่สุดของวัน นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนบ่อยนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป